ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันส่งท้ายวันสงกรานต์เมื่อวานนี้ค่ะ
เกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ
เป็นเหตุการณ์วัยรุ่นสองกลุ่มมากันสักประมาณสิบคันสิบกว่าคันขี่มอเตอร์ไซค์มา
และปรากฏว่าใช้ลูกปืนสาดกันแทนน้ำ
แล้วคุณผู้ชมค่ะกระสุนมันสาดไปโดนพลเมืองดี
ที่เขาก็ไม่รู้อิโนอิเน่นะคะเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสามราย
แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งรายด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจชุดสืบสวน
แล้วก็พนักงานสอบสวนจากสพทัพคล้อจังหวัดพิจิตร

ก็คือบริเวณถนนสายทับคล้อตะพานหิน
ใกล้กับปั๊มน้ำมันตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดเกิดเหตุ
หลังจากที่เมื่อวานกลุ่มวัยรุ่นสักประมาณกว่าสิบคันเนี่ยนะคะ
เขาทะเลาะวิวาดกันแล้วก็ไล่ยิงกัน
แต่กระสุนพลาดไปโดนพลเมืองดี
ที่เขาอยู่บริเวณนั้นพอดีได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ตอนลงไปในพื้นที่เนี่ยนะคะไปพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรสามปลอก
ทะเบียนหนึ่งกไก่นหนึ่งศูนย์ห้าพิจิตร
ที่คาดว่ามอเตอร์ไซคันนี้แหละน่าจะเป็นของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะคะ
นอกจากนี้ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
แล้วก็กำลังนะคะกำลังสืบสวนติดตามหาตัวกลุ่มวัยรุ่นมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เหตุการณ์นี้ค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายก็คือนางสาวปิยธิดามั่งมีอายุ สิบเจ็ด ปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนบริเวณหน้าอกด้านขวาสองนัด
ส่วนผู้บาดเจ็บสามคนคนแรกก็คือนายวรเมธสุขสมเนธอายุสิบหกปี
ถูกยิงเข้าที่บริเวณลำคอหนึ่งนัดอาการสาหัส
อีกคนหนึ่งน้องยังเป็นเด็กชายอยู่เลยค่ะ
เด็กชายธนพลแสงประทุมอายุสิบสามปี
ถูกยิงเข้าที่ต้นแขนเป็นต้นแขนขวาหนึ่งนัด
อีกคนเนี่ยเป็นชายที่ไม่ทราบชื่อนะคะทั้งสามคนได้รับบาดเจ็บตอนนี้
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิต
ได้นั่งกันมาที่ท้ายกระบะมาจากอำเภอบางมูลนาค
เที่ยวงานสงกรานที่วัดมงคลทัพคล้ออำเภอทัพคล้อ
เป็นการจัดงานวันสุดท้ายแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับค่ะ
ขณะที่คนขับจอดรถเพื่อไปทำธุระส่วนตัวในปั๊มน้ำมัน
ปรากฏว่าจังหวะนี้แหละค่ะมีกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กว่าสิบคัน
ไล่ยิงกันมา และเป็นจังหวะที่กระสุนเนี่ย
มันพลาดไปโดนทั้งสี่คนบาดเจ็บสามรายเสียชีวิตหนึ่งราย
ตอนนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกวิเชียนตรีอุดม
เป็นภูมิกับโรงพักทัพคล้อบอกว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ย
มีพยานหลักฐานแล้วก็รู้แล้วนะคะว่าคนร้าย
หรือว่าคนก่อเหตุเป็นใครเตรียมที่จะออกหมายจับในวันสองวันนี้แหละ
แต่รายละเอียดต่างไม่อยากเปิดเผยเพราะเกรงว่าเดี๋ยวถ้าเปิดเผย
ผ่านสื่อออกไปแล้วเนี่ยคนร้ายหรือว่าคนก่อเหตุเนี่ย
อาจจะไหวตัวทันได้นะคะ ค่ะข่าวลักษณะของกลุ่มวัยรุ่น
ที่ยกพวกรุมตีกันใช้ปืนบ้างใช้ไม้บ้างเนี่ย
สงกรานต์ปีนี้เจอเยอะเหมือนกัน ค่ะ ค่ะ